ส่วนความคืบหน้านะคะกรณีที่พบสองศพถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม
ก็คือคว้านท้องออกหมดเลยนะ แล้วก็มัดมือมัดเท้ายัดใส่กระสอบ ค่ะ
และมัดกระสอบอีกทีหนึ่งถ่วงน้ำที่แม่น้ำโขงเนี่ยนะคะสองศพนี้เจอไล่เลี่ยกันสองวัน
ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ที่พื้นที่จังหวัดนครพนม
ตอนนี้ตำรวจพยายามที่สุดก็คือเร่งรวบรวมหลักฐานต้องรู้ให้ได้ว่าสองศพนี้เป็นใคร
เพราะมันมีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ ว่าเป็นนายสุรชัยแซ่ด่าน เออ
แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แล้วตำรวจจะต้องรีบที่สุดนะคะ
ในการหาคำตอบให้กับสังคมนะ คะ ต้อง ไปตรวจสอบเรื่องของอัตลักษณ์บุคคลนะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะตอนนี้ก็รออยู่นะคะรอผู้ที่เกี่ยวข้องกับนายสุรชัยแซ่ด่าน
ก็คือภรรยามาให้ตำรวจตรวจสอบแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
จากกรณีที่ชาวบ้านพบศพสองศพเนี่ยนะคะลอยอยู่ในแม่น้ำโขง
พื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวันส่วนร่องรอยของศพเนี่ย
ก็คือถูกทำร้ายใบหน้าเนี่ยบวมอืดแล้ว
ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครนะคะแขนถูกกุญแจมือล็อกสองข้าง
ไว้ที่ด้านหน้าขาใช้เทปกาวพันรวมกัน
ลักษณะท่านั่งคุกเข่าและมีการใช้ของมีคมแหวกที่บริเวณหน้าท้อง
เพื่อที่จะยัดท่อนปูนลงไปเพื่อที่จะให้ศพมีน้ำหนัก
แล้วก็ให้ศพเป็นการถ่วงศพให้อยู่ในใต้แม่น้ำ
จากนั้นมีการสวมกระสอบทับเนี่ยนะคะมัดกระสอบด้วยเชือกและลวดอีกชั้นหนึ่ง
เป็นการนำศพไปถ่วงน้ำสภาพศพถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็มีกระแสข่าวเพิ่มเติมที่บอกว่าหนึ่งในสองศพเนี่ย
เป็นนายสุรชัยแทร่ด่านที่ตอนนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ย
เคยเป็นแก่นำเคลื่อนไหวทางการเมืองและไปลี้ภัยการเมืองอยู่ที่สปปลาวนะคะ
คดีนี้ผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งรัดให้ดำเนินการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเร่งด่วนที่สุดเลย
ส่วนจะใช้เวลาเท่าไหร่นั้นผบตรบอกว่าก็ยังไม่สามารถระบุได้นะคะ
ก็คงต้องรอตรวจสอบข้อมูลจากญาติหรือบุคคลที่สงสัยว่าเป็นญาติของตัวเองเนี่ย
มาให้ข้อมูลเพื่อนำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเทียบเคียงและส่งพยานหลักฐาน
สำคัญก็คือกุญแจมือเพราะกุญแจมือมันติดอยู่กับศพ
กุญแจมือเนี่ยตำรวจจะเอาไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าลายนิ้วมือแฝงที่ยังอาจจะติดอยู่นะคะ
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรนครพนมเปิดเผย
ว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยาหลักฐาน
อยู่ระหว่างการรอผลชนะสูตรของสถาบันนิติเวศที่จังหวัดขอนแก่น
เพื่อนำบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ ดี เอ็น เอ รวมถึงอัตลักษณ์บุคคลของศพที่พบ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครและมาจากไหน
แต่คาดว่าการฆาตกรรมน่าจะเกิดประมาณ เจ็ดถึงแปด วันผ่านมาแล้วนะคะ
ส่วนล่าสุด พลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุปผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเองเลยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือจากการที่มีข้อสงสัยในโลกออนไลน์ว่าเป็นนายสุรชัยแซ่ด่าน
เขาก็เลยต้องการเชิญตัวนางปราณีด่านวัฒนานุสรณ์หรือป้าน้อยเป็นภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่าน
มาตรวจอัตลักษณ์บุคคลแต่ว่าก่อนที่จะมาตรวจภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่าน
กับเพื่อนผู้ลิภัยอีกสองคนในประเทศเพื่อนบ้าน
บอกว่าตัวเขาและญาติของผู้สูญหายอีกสองคน
หลังจากนี้เตรียมและจะเดินทางไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลต่อไป
ส่วนกระแสข่าวที่ลูกสาวของนายสุรชัยแซ่ด่านบอกว่า
คือให้ข่าวกับสื่อมวลชนบอกว่าพ่อก็ปลอดภัยดี
ภรรยาบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเธอเองก็ยังไม่ได้ข่าวอะไร
และเกือบยี่สิบวันผ่านมาแล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อจากนายสุรชัยแซ่ด่าน
ก่อนหน้านี้ก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัด

แต่หลังจากนี้จะออกมาแล้วแล้วก็จะไปพบตำรวจนะคะ
และทำไมต้องสงสัยว่า เป็น นายสุรชัยแซ่ด่าน ทักษิณ เท่านั้นเองซึ่งวันนี้

สุรชัยแทร่ด่านและคนสนิทอีกสองคน
ถูกชายกลุ่มหนึ่งนำตัวออกจากบ้านพักที่ประเทศลาว

โดยไม่ทราบชะตากรรมตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา

มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มไฟเย็น
เดินทางไปหานายสุรชัยที่บ้านพักที่ลาวเนี่ย
เขาบอกว่าเข้าไปข้างในข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเลยนะ

เพื่อนบ้านบอกว่าแบบนี้เห็นกลุ่มคนเข้ามา
ข้างในบ้านในที่ที่นายสุรชัยอยู่ที่ส ปปลาว ค่ะ
และนำตัวนายสุรชัยออกจากบ้านไปมา
ลักษณะของการเป็นกลุ่มบุคคล

อันนี้เป็นเบาะแสที่เพื่อนบ้านให้ข่าวมาแบบนี้นะคะ
เอาข้อมูลมาเชื่อมโยงกันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่ว่ายังเป็นข้อมูล

ต้องพิสูจน์เรื่องของอัตลักษณ์บุคคลด้วยนะคะ